สุดเนี่ยนะคะเรื่องนี้พอมันมีการเปิดเผยออกมาเยอะมากขึ้น
บุคคลท่านนี้ทนไม่ไหวแล้วนะคะ

ก็ออกมาตำหนิคนที่เข้าไปรับวัคซีนแล้วก็วิงวอนค่ะ
ขอให้มีจิตสำนึกกันค่ะ
ไฟเซอร์เนี่ยไฟเซอร์เนี่ย โอ้โหของที่มาเนี่ยเพื่อด่านหน้า
หมอพยาบาล กู้ชีพกู้ภัยผู้ส่ง ส่งคนป่วย ส่งศพ สัปเหร่อ
พระที่เป็นสัปเหร่อ ด่านหน้าของจริงทั้งนั้น
และคนเก็บขยะติดเชื้อ และอื่นๆที่มากมายที่ช่วยด่านหน้าของจริง
ต่อให้ผู้ใหญ่เอามาให้มึงมึงต้องไม่ฉีดมึงต้องมีสำนึก
มึงต้องมีสำนึก บ้านเมืองเราไม่เจริญก็เพราะมึงไร้สำนึกที่ดี
ต่อบ้านเมืองต่อส่วนรวมของประเทศ

ถ้าคนนี้ออกเสียงดังเรื่องใหญ่จริงฮะ จริงค่ะนะคะ
เพราะว่าอาจารย์บอกว่าอยากให้มีจิตสำนึก
อย่าไปเห็นกับประโยชน์ส่วนตัวนะคะ
ถ้าใครเอาไฟเซอร์มาฉีดให้ก็ยืนยันว่าจะไม่ฉีดนะ
อนสังคมคิดถึงคนด่านหน้าให้มากกว่านี้ด้วยนะคะ

ที่มีคนเข้าไปดูกันเยอะมากนะคะ
ทันทีที่มีผู้ใช้เฟซบุ๊คที่ชื่อว่านารินทรธามาศ
นำคลิปของท่านมาโพสต์ก็ต้องบอกว่า
สร้างความรู้สึกร่วมจำนวนมากมีคนแชร์มีคนแสดงความคิดเห็น
ไปในทางเดียวกันแล้วทุกคนก็รู้สึกเห็นใจ
บุคลากรด่านหน้าเป็นอย่างยิ่งนะคะ
ซึ่งจริงแล้วถ้าย้อนกลับไปดูนะครับคุณผู้ชมครับคุณวราพรฮะ
การรักษาวัคซีนไฟเซอร์ของประชาชนที่ตั้งข้อสังเกตช่วยกันจับตา
ก็อยากจะให้บุคลากรด่านหน้าเนี่ยแต่ถ้าบุคลากรด่านหน้า
บางส่วนบางคนเอาไปแบ่งให้บุคลากรที่ไม่ใช่ด่านหน้า
มันจะเสียแรงประชาชนที่เขาปกป้องรักษาวัคซีนไฟเซอร์ ไว้ให้พวกท่านนะฮะ ค่ะ ค่ะ